อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะ
นั่นก็คือกรณีของคุณกะละแมนะครับ
ก่อนหน้านั้นมีการเหมือนโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเธอเองนะครับ
กินแล้วหน้ายกตายกจมูกกระชับหน้าไม่มีเหนียงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ออยก็ฟันเรื่องนี้บอกว่าเป็นการโฆษณาอวดอ้างเกินความจริง
ทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งที่คนในโลกโซเชียลเขาแชร์ออกมานะครับ
กรณีที่คุณกะละแมพูดถึงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่สมุทรสาคร
แล้วก็รับผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างของเธอไปกิน
แล้วปรากฏว่าหมอตรวจไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า

กลายเป็นประเด็นอีกประเด็นนึงแล้วนะครับคุณผู้ชมลองไปชมคลิปนี้กันก่อนนะฮะ นางกินลูกกิน สามีไม่กิน เขาอยู่สมุทรสาคร เป็น สามีเป็น เออ เป็นโควิด เออ คืออยู่ในบ้าน สามีไม่กิน เป็น เป็นโควิด
ยวกันเลยนะ คนหนึ่งเป็นอีกสามคนไม่เป็น เออ ซึ่งเขาก็ส่งอันเนี้ยไป สามีเขาส่งไปสี่กล่องนะ คืออย่างละสองสองนึกออก ค่ะ
ปะสามีเขาก็ไปชงกินกินกินกินกินไปเจ็ดวัน หมอก็ต้องมีการตรวจเช็คว่าเอ้ยเป็นยังไงเชื้อโควิดโควิด ปรากฏว่าเชื้อหายจ้ะ เจ็ดวันอือฮึ
นี่ก็เหมือนเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์นะฮะ
แล้วเธอก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งติดเชื้อโควิดสิบเก้า
สมุทรสาครและทีนี้ก็อยู่ในการรักษากักตัวทางโรงพยาบาลเขาดูแลอยู่
ครอบครัวทั้งภรรยาแล้วก็ลูกไม่ติด
ภรรยาลูกก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเธอ

แล้วก็ไม่เป็นโควิดสิบเก้านะครับ
และทีนี้ภรรยาลูกของผู้ป่วยเนี่ยก็เอาผลิตภัณฑ์เนี่ย
ไปให้ผู้ป่วยที่ถูกกักตัวได้รับการดูแลจากแพทย์อยู่
แล้วปรากฏว่าสักเจ็ดวันหมอตรวจไม่พบแล้วไม่พบโควิดสิบเก้าแล้ว
ทีนี้มันก็คนที่เข้าไปชมคลิปนี้ก็บอกเอ๊ะ มันเกินจริงหรือเปล่า
อวดอ้างสรรพคุณของสินค้าเกินไปหรือเปล่า
อย่างนี้ไม่ต้องเอาวัคซงวัคซีนแล้วมั้งวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ต้องสั่งแล้ว
ประเทศไทยไม่ต้องสั่งแล้วใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้นะฮะ
แล้วบางคนก็บอกว่าโอ้เป็นการอวดอ้างนะครับ
กลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชาวโซเชียลแล้วก็ผู้ใช้ทวิตเตอร์
เรียกร้องให้มีการเปิดเผยรายชื่อโรงพยาบาล
อนุญาตให้ญาตินำอาหารเสริมไปให้ผู้ป่วยโควิด
อยู่ระหว่างการรักษากินนะครับ
อกจากนี้ยังมีคนสมุทรสาครเขาบอกโอ้โห
ทำไมเหมือนต้องมาซ้ำเติมในพื้นที่อีกอะไรนะครับ
ก็เป็นความคิดเป็นความเห็นเป็นคอมเมนต์ต่างมากมาย
แล้วก็โดยเฉพาะการโฆษณาเกินจริงของคุณกะละแมเนี่ยนะฮะ
เราย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นที่เป็นต้นเหตุนะครับ
กรณีที่คุณกะละแมตกเป็นผู้ถูกวิพากษ์วิจารณ์
อยู่ในโลกโซเชียลกระหึ่มโซเชียลเลยนะคุณนะ
คลิปนี้จริงคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณกะละแมไลฟ์
แล้วก็จะมีแฟนคลับมีคนที่ใช้สินค้าของเธอ
ก็คอมเมนต์ก็พูดคุยกันมา แล้วคุณกะละแมก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของตัวคุณกะละแม อ่าฮะ
แต่ทีนี้ทีมงานมีการไปตัดบางช่วงบางตอนเอาไปโปรโมท
แต่เนี่ยใจความพอมันจับใจความได้มันก็กลายเป็นเนี่ย
จมูกที่ไม่ได้ทำมาแต่มันก็โด่งขึ้น
รอบหน้าก็ชัดไม่ต้องง้อหมอไม่ต้องง้ออะไรเลยนะครับ

กรอบหน้าชัดเหนียงหายหน้ายก
ตาที่เคยหนังตาตกก็เป็นตาสองชั้น
ขมวดตรงนี้หายร่องแก้มตื้น
ฉันก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยทำจมูกอะไรใดๆ

ตอนนี้กินแต่ผลิตภัณฑ์ตัวเองเท่านั้น
โอ้หลายคนก็บอกโอ้ผลิตภัณฑ์ อะไรเนี่ยมหัศจรรย์ จริงๆเลยนะฮะ คะมันเป็นไปได้ยังไงคะที่คุณ ยิ่งเป็นนายก
เรื่องนี้นะครับทำให้ออยเขาเต้นนะคุณนะ

เพราะว่าคนที่อยู่ในโลกโซเชียลเขาก็บอกว่า
กระแมคุณเป็นทั้งดารานักร้องเน็ตไอดอล
ขอให้รับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องของการโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่าง
เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดต่อคนในสังคมนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็เพศรัชกรหญิงสุพัฒนาบุญเสริม
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าตามที่ปรากฏว่าพิธีกรชื่อดัง
ทำคลิปวิดีโอบรรยายสรรพคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
กรอบหน้าชัดเหนียงหายหน้ายกตายกอะไรเนี่ยนะฮะ

โดยคลิปดังกล่าวมีการแชร์ทางสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมาก
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้ตรวจสอบ
พบว่าคลิปดังกล่าวเป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ยี่ห้อหนึ่งนะฮะก็มีเลขสารบบอาหาร
เลขนู้นเลขนี้ออยเขาชี้แจงมานะครับ
แล้วก็มีการโพสต์โฆษณาลงทางอินสตาแกรมแล้วก็เฟซบุ๊กนะครับ

โดยโอ้อวดสรรพคุณว่าช่วยกระชับผิวหน้า
ไขมันส่วนเกินบนใบหน้าเพิ่มชั้นตา
อีกทั้งมีการเปรียบเทียบว่าสามารถทดแทนการศัลยกรรมได้
ซึ่งเรื่องนี้นะครับ อย.ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ไม่มีผลิตภัณฑ์อาหารตัวใดที่ สามารถ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างมา มัน เป็นไปได้ยัง ไงคะ
หรือการทำงานของร่างกายได้ตามที่กล่าวอ้าง
โฆษณาดังกล่าวเป็นการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต
และโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณอันเป็นเท็จ
หลอกลวงให้หลงเชื่อโดยไม่สมควร

โทษก็ตามพระราชบัญญัติอาหารนะฮะ
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

พร้อมดำเนินมาตรการทางปกครอง
มีหนังสือถึงทางตำรวจปคบ.

เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าออยเคยได้ดำเนินคดี

โฆษณาโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ก็คุณคิดดูว่าเจ็ดคดีแล้วนะ ใช่
คดีเนี่ยเคยที่จะดำเนินคดีไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ทีนี้นะครับความเคลื่อนไหวของคุณกะละแม
ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับกรณีเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ที่ยกกระชับใบหน้าอะไรที่เธอโฆษณาในคลิปเนี่ยนะฮะ
ก็มีออกมาเคลื่อนไหวเมื่อวานแต่ช่วงสายเนี่ยนะคะ
เป็นโพสต์ล่าสุดแล้วก็บอก
คือเขาก็บอกว่ากระแสที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความไม่เหมาะสม
เขาขอใช้พื้นที่ในการชี้แจง

ตัดมาจากเนื้อหาของการไลฟ์ที่กะละแมพูดคุยกับแฟนคลับ

ก็ชวนกันมาพูดคุยถึงประสบการณ์จริง
ซึ่งแม่ได้เล่าถึงประสบการณ์จริงและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับแม่
โดยไม่ได้ระวังในความไม่เหมาะสมของเนื้อหา
ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานก็ได้นำเนื้อหาบางส่วน
จากการไลฟ์มาตัดเป็นคลิปวิดีโอเพื่อใช้โปรโมท

พอคุณกะละแมได้ทราบถึงกระแสที่เกิดขึ้น

ได้สั่งลบและระงับโฆษณาชิ้นนี้ทันที
ขอย้ำอีกครั้งว่าผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์
ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
แล้วก็บอกว่าเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ
สิ่งที่เธอพูดนะนะ
ว่าหน้ายกตายกเหนียงไม่มีนะฮะและขออภัยที่ไม่รอบครอบ
สัญญาจะนำคำแนะนำไปปรับปรุง
พอคลิปเก่าจบไปคุณการาแมออกมาเคลื่อนไหว
คลิปใหม่ที่เราให้ดูตอนแรกเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
กลายเป็นประเด็นนะฮะแล้วก็สาวเสื้อเหลืองที่นั่งคุยกับคุณกะละแม
คือน้องติช่าก็โดนชาวเน็ตจวกไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่า
วันนี้คุณกะละแมจะออกมาเคลื่อนไหว
เรื่องกรณีของเคสลูกค้าที่บอกว่ากินแล้วเป็นกิน
เป็นโควิดแล้วกินเนี่ยเป็นยังไงนะคะ